มีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสนะฮะจนนำไปสู่การฆ่า
มีปัญหากันเรื่องเรื่องการจ่ายเงินค่าแรง
นี่ก็เมาด้วยไงก็ทั้งแทงทั้งฟันกันตาย
ไปหนึ่งนะครับ พนักงานสอบสวนสอนอรัฐกระบังได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีผู้ทะเลาะวิวาดกันแล้วก็ทำร้ายกันจนเสียชีวิต
ในซอยลากระบังหนึ่งทับเจ็ดถนนลากระบังนะครับ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้พร้อมกับชุดพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็ทีมแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ของร่วมกระตันอยู่ด้วย
ที่เกิดเหตุเป็นลานเก็บดินเพื่อเอาไว้ใช้ก่อสร้างหมู่บ้านจัดสรร
ผู้ตายชื่อนายสุชาติผลเจริญอายุสามสิบแปดปี
เป็นคนขับรถบรรทุกดินสภาพศพถูกฟันที่ท้ายทอยยาวมาถึงหลังหูด้านขวา
นิ้วมือขวาขาดนอนหงายเสียชีวิตอยู่นะครับ
แล้วก็มีมีดสปาต้ายาวหนึ่งฟุตเปื้อนเลือดตกอยู่สองเล่ม
ตำรวจจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้นะครับผู้ก่อเหตุก็คือนายสุรวิทย์คงคาทอง
อายุยี่สิบหกปีเป็นคนขับรถบรรทุกดินเหมือนกันเลยนะฮะ
ทำงานที่เดียวกับผู้ตายซึ่งนายสุรวิทย์บาดเจ็บที่ศีรษะและตามร่างกาย
แต่ก็สามารถตอบคำถามจากการสอบปากคำของเจ้าหน้าที่ได้นะฮะ
เจ้าหน้าที่คุมตัวไปสอบสวนที่สอนอรัฐกระบัง
พบว่าล่าสุดบริเวณลานดินที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้วัน
คนงานนำดินมาถมรอยเลือดแล้วก็ล้างคราบเลือดออกหมด
แล้วนะครับมีการจุดทูบบอกกล่าวอันเชิญดวงวิญญาณผู้ตายให้
ไปสู่สุขติด้วย นางลักษณะพรหัสกันผู้อยู่ในเหตุการณ์เมื่อ
คืนเล่าว่าก่อนเกิดเหตุช่วงเย็นคนงานทุกคนมานั่งกินข้าว
อยู่ด้วยกัน ทั้งสองคนนะครับก็คือนายสุชาติผู้ตายกับนายสุรวิทย์
ผู้ต้องหา ก็อยู่ด้วยนะฮะแล้วก็มีปากเสียงกันเล็กน้อยเนื่องจากเนื่อง
จากนายสุรวิทย์ผู้ต้องหามีหน้าที่ต้องจ่ายเงินค่าแรงให้กับ
นายสุชาติแต่เมื่อวานนี้จ่ายเงินล่าช้านายสุชาติผู้ตายไม่
พอใจก็เลยมีปากเสียงกัน จนถึงขั้นเพื่อนเนี่ยต้องเข้ามาห้าม
ตอนนั้นช่วงเย็นนะยังนั่งกินข้าวอยู่อ่าเดี๋ยวเราทำเป็น
ราฟิกจำลองเหตุการณ์นะครับทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยช่วงเกิด
เหตุเนี่ยจากเย็นแล้วไปดึกเนี่ยนะนายสุชาติได้เงินค่าจ้าง
แล้ว ก็เอาไปโอนให้กับภรรยา แล้วก็ไปซื้อเหล้ามาดื่ม แล้วก็มา
เจอกับนายสุรวิทย์ ก็มีการโวยวายหาเรื่องท้าทายกันอีกทีเนี้ย
เพราะฤทธิ์สุราจนเกิดการชกต่อยกันขึ้นมีปากเสียงกันอย่าง
รุนแรง นางลักษณะพรบอกว่าระหว่างนั้นเธอก็พยายามเข้าห้ามปราม
นะขอให้แยกย้ายกันไปนอนแต่ไม่มีใครฟัง ก่อนที่ฝ่ายผู้ตาย
คือนายสุชาติจะไปหยิบมีดสปาต้าที่อยู่ในรถบรรทุก๑๐ล้อ
ของตัวเองออกมาส่วนนายสุรวิทย์ เห็นว่านายสุชาติไปหยิบ
สปาต้ามาก็ไปหยิบมีดสปาต้าออกมาจากรถบรรทุกพ่วงเหมือน
กัน ทางฝ่ายต่างมีมีด แล้วก็เนี่ยฮะฟันกันแทงกันต่อสู้กันก่อนที่
นายสุชาติจะล้มลงแล้วนายสุรวิทย์ก็ใช้มีดเข้าไปฟันจน
เสียชีวิต ซึ่งผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าตอนนั้นตกใจมากพยายาม
ห้ามแล้วแต่กลับถูกผลักจนล้มลงขณะนั้นก็พยายามตะโกนเรียก
คนมาช่วยแต่ไม่มีใครได้ยิน โดยปกติแล้วผู้ก่อเหตุกับคนตาย
บอกว่าผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่าไม่เคยมีเรื่องบาด
หมางกันมาก่อนนะ แถมทั้งคู่ยังเป็นคนดีด้วยนะ
ก็แยกมือออกอย่างเงี้ยดันน้องเขาออกน้องเขาก็ผลักแล้วก็ล้มอันนี้ล้ม
เจ็บปวดอยู่นะ น้องคนที่ตายอะเขาไปเอามีดมาก่อน น้องคนที่ตายอะแล้วคน
ที่ว่าคนที่ฟันอะผู้ต้องหาน้องอีกคนนึงอะไอเห็น
คนที่ว่าที่ว่าตายน่ะเห็นเดินขึ้นไปรถไปเอามีดน้อง
คนนั้นเขาก็เลยวิ่งไปเอาอีกไปเอามีดเหมือนกัน
บอกว่าพี่บอกพี่ขออยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันฟังพี่หน่อย
ได้ไหมเราบอกอะ ให้ปิดไฟแล้วก็พากันนอนซะ ไม่ฟัง
ก็นั่นดิทางนี้คนทางคนที่ตายนี่ก็เดินมาหาคนทาง
เราก็เดินเราก็ห้ามอยู่เนอะเราจะทำยังไงอะเรียก
คนช่วยก็ไม่มีใครได้ยิน ก็อยู่ด้วยกันก็คุยกันอยู่
ทำงานก็พูดกันอยู่ก็พูดกันทั้งธรรมดาแต่เขาก็
ไม่ค่อยสูงสิงกันหรอกก็พูดกันอยู่แต่ไม่เคยมีปัญหากัน
ไม่เคยมีปัญหาไม่มีไม่มีจ้ะเราห้ามแล้วก็ล้ม
ตั้งสามสี่รอบแล้วเนี่ยดึงอะว่าน้องคนที่ว่าเขา
ตายมีดเขาก็หลุดมือแล้วน้องเขาก็ฟุบไปแล้ว
ก็ดึงเห็นฟาดไปแล้วทีนึงเราก็รีบไปดึงแต่
ดึงคนดึงคนโมโหมันดึงไม่อยู่ไง เราดึงอีกข้าง
หนึ่งที่ไม่ได้ถือมีดใช่ป่ะอีกมือก็ถือมีด
เขาก็ฟันเอาฟันเอาอย่างนี้ อืมเนี่ยค่ะ
เพื่อนคนงานที่ชื่อว่านางสาวสะสิทรหนูแก้วเขา
เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่า คำพูดที่ทำให้ทั้งสองคน
เนี่ยนะโกรธกันมากก็คือตอนช่วงเย็น ผู้ตาย ไปโทรศัพท์
ทวงเงินกับผู้ต้องหา ถามว่า เงินจะได้หรือยังลูกเมีย
หิวข้าวรอกินข้าวอยู่ ประโยคนี้แหละทำให้ผู้ต้องหา
โมโหแล้วก็บอกว่าแค่นี้รอไม่ได้หรือไงก็เลยมีการท้า
ทายกันเกิดขึ้นนะคะจนเพื่อนต้องมาช่วยช่วยแยกช่วย
ห้ามช่วยปลอบว่าให้ใจเย็นกันลงอะนะนางสาวสถิธร
บอกว่าตัวผู้ตายเป็นคนรักครอบครัวมากเป็นเสาหลักของ
ครอบครัวพอทางครอบครัวโทรศัพท์มาบอกให้เร่งส่งเงินให้
ก็เลยโมโหที่ผู้ต้องหาเอาเงินมาให้ช้า ในวันเกิดเหตุ
มีเรื่องลี้ลับด้วยนะคะนางสาวสาธิธรบอกว่าพอผู้ตายสิ้นใจแล้วเนี่ยนะ
ได้เดินผ่านรถของผู้ตาย เธอเห็นว่ามีร่างคล้ายกับผู้ตายนั่งอยู่บนรถนะคะ ครับ
เหมือนกับเขายังไม่รู้ว่าเขาตายแล้วหรือเปล่า
คือเหมือนกับเพื่อนคนงานเห็นแล้วตอนนั้นเห็นกันหมดทุกคน
ทุกคนก็ตกใจรีบหนีออกจากตรงนั้นนะคะแล้วก็บอกด้วยว่าเหตุการณ์นี้สะเทือนใจมาก
เพราะก็นั่งดื่มเหล้ากินข้าวอะไรกันอยู่อะค่ะ
เพิ่งแยกจากกันไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ปรากฏว่าอ้าวมาเสียชีวิตซะแล้วนะคะ ครับ โทรถามเรื่องตังค์ว่าตังค์มันจะมาตอนไหน แล้วนี่เขาบอกว่าเดี๋ยว
จะกลับไปแล้วนี้ พักนึงเขาก็โทรไปหาอีกว่ามึงจะมาตอนไหนเนี่ยลูกกับเมียกูรอกินข้าวอยู่มันตอนนั้นมันสองทุ่มกว่าแล้วตังค์ที่จริงตังค์มันออกแต่ห้าหกโมงแล้ว เขาบอกว่าเมื่อไหร่มึงจะมาลูกกับเมียกูรอกินข้าวอยู่เขาบอกว่ามึงรีบไงกูกำลังไปกดอยู่
มึงรอกูก่อนดีว่างั้นคราวนี้เขาบอกว่าแล้วคนผู้ผู้ต้องหา
ก็เลยบอกว่ามึงนักเลงไงกูไม่เคยหาเรื่องมึงเลยนะ
เขาบอกอย่างเงี้ยมึงอย่ามาหาเรื่องกับกู
กูไม่เคยมีอะไรกับใครเขาโมโหมากเพราะว่าลูกกับเมียเขาหิวข้าว
รอกินข้าวมาก ใช่ ใช่เขาเป็นเสาหลักของครอบครัวเลย
ลูกเขามีหกคนเขาต้องเลี้ยงดูให้ครบทุกคน
เขาจะเป็นคนที่รักลูกรักเมียมากไม่ว่าอะไรก็ตามเขาจะ
พูดถึงลูกเขาตลอดจะเอาลูกเขาตลอดอย่างนี้ค่ะ
ใช่แล้วนะตอนนั้นคือลูกเมียเขาโทรมาว่า
ไม่มีตังค์ให้ลูกกินข้าวแล้วอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เขาก็เลยโมโห
แฟนก็เจอก่อนครั้งแรกแฟนเจอก่อน เจอว่าเป็นเป็นเขานั่ง
นั่งอยู่ตรงหลังเบาะคนคนด้านซ้ายเหมือนแบบว่าคนนอน
คนนอนแล้วแบบลุกขึ้นมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้
ครั้งแรกก็ไม่เชื่อว่ามีวิญญาณอะไรอย่างนี้
พอมองไปมันก็ใช่เขาเลยอะคือคือแบบว่าถ้าคือแบบว่า
เหมือนคนลุกขึ้นมาแล้วนั่งเกาะแล้วมองว่าอะไร
ใครทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ยังเหมือนยังไม่รู้ว่าตัวเองตาย
ซึ่งวันนี้นะคะภรรยาของนายสุชาติผู้ตายก็เดินทางไปรับศพ
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดนครปฐมนะคะ
ผู้ตายก็เป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ มีลูกตั้งหกคนนะคะ ครับ อืม
ส่วนเรื่องคดีเนี่ยผู้ต้องหาก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยใช้อาวุธมีด
แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ใช่ค่ะ อ่า น่าเศร้านะฮะ
เพราะความเมาแท้แท้ทั้งทั้งที่เป็นเพื่อนรักกันสนิทกันอืมอืม
น่าสงสารที่สุดก็คือลูกเมียที่อยู่ข้างหลังนี่แหละ ใช่ค่ะ